มาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะเรียกว่ากรี๊ดการ์ดสุดๆค่ะ Grand
เปิดตัวกันแบบที่ญี่ปุ่นเรียกว่าไม่หนาวแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็คุณอ้ำพัชราภาแอน

คือไปกันเยอะก็จริงแต่ดิฉันไม่โฟกัสใครเลย

ถูกต้องนะคะหวานแค่ไหนดูได้จากไอจีสตอรี่ของไฮโซโพกพรประพานะคะ
หนึ่งในผู้ร่วมทริปค่ะนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูรูปมือ
ไหนจะรูปจับมือนี่
นะคะก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นรูปใครนะคะ

ญี่ปุ่นไม่ต้องทำลงทำเล็บนะคะกำมือกันขนาดนั้นค่ะ
ที่สำคัญมันมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้ได้ดูนะคะ
สัพพนามที่ฝ่ายชายเรียกค่ะ

ไปฟังคุณพกเรียกคุณอ้ำเลยค่ะ

เขาก็แซวกันหยอกเอิญบ้างนะคะ
ซึ่งก็ถามคุณอ้ำถามว่าคุณพกเป็นไร
คุณโป๊บอกอายเขานะคะหยอกกันน่ารักน่าชังสุดนะคะ
ต้องเอาฉายาแซ่บบนคานผ่านหลักสี่
มาคืนพวกนักข่าวอย่างดิฉันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคือแคปชั่นของคุณพกนี่นะคะเขาก็โพสต์เอาไว้ด้วย
บอกว่าการที่แขนหักครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุดเลย
เพราะมีพยาบาลสาวสวยดูแลเขาอยู่นะคะ

คุณพกเนี่ยอายุ สามสิบสาม นะคะ คุณอ้ำพัชราภา สี่สิบ นะคะ

กลับมาสงสัยได้ไปเจาะไมค์ถามคุณอ้ำแล้วล่ะค่ะ

เชียร์สุดไปเลยค่ะหมอดูก็ทักด้วยนะว่าปีนี้จะได้แต่งงานค่ะ